อะมาดูอันนี้มาจากหนูไปสัตว์ใหญ่เลย
จราเข้จราเข้ต้องอยู่ตามไหน ในบึงนะ ต้องอยู่ในฟาร์ม
อะไรอย่างนี้สระน้ำจ้ะเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ
กัดคนด้วยฮะ อ่านี่เลยดูอ่านี่ให้ดูภาพมุมสูง ครับ
คุณอาสากู้ภัยของสว่างบำเพ็ญธรรมสถานเขาบอกว่าตรงเนี้ยนะคะ
เขาเอากำลังไปอู้ไปกันเพราะอุปกรณ์เลย
ทำไมอะชาวบ้านแจ้งเฮ้ยมาหน่อยกู้ภัยจระเข้บุก
โอ้ยนี่อำเภอประจันตคามนะคะที่ปราจีนบุรีค่ะปรากฏเจอจริง
จราเข้ตัวใหญ่อยู่ในสระน้ำอะตอนไปถึงยังไม่ขึ้นมาหรอกนะ ครับ
เขาต้องทำยังไงอุ้ยเนี่ยคุณดูดิคุณดูดิ รู้แล้ว
นี่ว่ามันอยู่จริงแล้วมันซ่อนตัว เนี่ยแล้วกู้ภัยเขาใช้วิธีไหนรู้ไหม
เขาต้องต่อกระแสไฟฟ้าช็อตลงไปในสระน้ำก่อนสุดท้ายมันโผล่หัวขึ้น มาคุณครับ นี่ไง
แล้วก็ช่วยกันจับมาจากสระน้ำจับมัดปากมัดขาแบกกันไป
เดี๋ยวดูนะว่ามันตัวใหญ่แค่ไหนคุณ
พอเอาขึ้นมานะชาวบ้านบอกอุ้ยดูสิ

ก็สองเมตรกว่าแล้วน้ำหนักสี่สิบกิโลกรัมค่ะ
เจ้าของบ้านบอกว่าก่อนเจอจราเข้ทำไมอะ
ให้คนมาตัดย่าที่ขอบสระน้ำหลังบ้าน
สังเกตเห็นเฮ้ยทำไมเหมือนจราเข้ลอยคออยู่
แล้วชะโง่ไปดูปรากฏใช่จริง
เขาบอกว่ามันกระโจนใส่เหมือนจะไล่กัดเหยื่อด้วย

ไม่รู้หรอกว่ามาอยู่ในสระน้ำนี้ได้ยังไงนะคะ
ก็มีจังหวะหนึ่งที่พี่กู้ภัยลงไปหย่อนขาไปนะ

พี่เขาวิ่งขึ้นมาแบบโหเกือบถูกกัดขา

ทำท่าเหมือนมาก จริงพี่เขาอ๋ออย่างนี้เลยอะนะฮะ